เพราะว่าผู้ชายคนนี้น่ะเมายาแล้วป่วนไปอลวาด
ไปทำอะไรบ้างไปไล่งัดแงะไปทุบมอเตอร์ไซค์ชาวบ้าน
แล้วเดี๋ยวให้ดูนะกล้องวงจรปิดเขาจับภาพพฤติกรรมผู้ชายคนนี้เอาไว้ได้ค่ะ
มาแล้วลูกศรแดงแบบที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละ
มาถึงมอเตอร์ไซค์ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ตัวเองนะมอเตอร์ไซค์ชาวบ้านเขาอะค่ะ
แล้วมาทุบแบบนี้แหมพอมีคนมาเจอเนี่ย
ไปถืออาวุธวิ่งไล่ทำร้ายเขาอีก
คนแถวนั้นเขาก็ตกใจเขาก็กลัวดูดูดูทำแบบนี้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านโศกประดุกค่ะ
อยู่ที่หนองบัวระเวที่ชัยภูมิ
ชาวบ้านเขาเอาคลิปนี้นะมาโพสต์ไว้
เพราะว่าทนไม่ไหวหรอกพฤติกรรม ผู้ชายที่ก่อเหตุแบบนี้ค่ะ อืม

ผู้ชายคนนี้เวลาที่มันเสพยามาเมื่อไหร่เนี่ยนะ
ก็จะคุ้มคลั่งจะอารวาส

แจ้งตำรวจไปแล้วพี่เบิร์ตไม่เห็นจะทำอะไรได้เลย
ทีนี้คนที่เขาเดือดร้อนเขาก็เลยต้องร้องผ่านสื่อมานะคะ

คุณนิตยาหอมสมบัติบอกว่า
ตอนนั้นคือไปแจ้งความนี่พี่เขาก็มาแจ้งความ

คนที่ก่อเหตุรู้ชื่อด้วย
ชื่อนายระพินเป็นคนหมู่บ้านเดียวกันนั่นแหละ

ล่าสุดเนี่ยฉันเจอกับตัวเลย
โดนปลาของใส่โดนขู่ตอนดึกด้วย

ถ้าเกิดปล่อยไว้แบบนี้ก็กลัวจะไม่ปลอดภัย
ทีนี้พอแจ้งความตำรวจที่โรงพักหนองบัวระเวแล้วใช่ไหม

ไปคุมตัวนายระพินสำรานบำรุงอายุสามสิบสองปี
นี่จับตัวได้ที่กระท่อมปลายหมู่บ้านนั้นนะคะ

ระพินก็รับสารภาพก่อเหตุจริง
เสพยาด้วยดื่มเหล้าด้วย

คุณผู้ชมคิดดูดิสามวันก่อนนี่คือโดนจับนะ
เรื่องอะไรส่งเสียงดังก่อความวุ่นวายในชุมชน

ปรับเสร็จปั๊บก็ปล่อยตัวออกมาแบบนี้ค่ะ

กินเหล้าแล้วเราเสพเด้ เสพนี่บ่ค่อยมีผลครับส่วนมากเมาเหล้าขาว เพราะผมกินเหล้ากักกินไปเรื่อยมันเบิดมื้อละสี่กักห้ากัก สิบแปดปี อืม เขาเล่นมาโดนยังนี่ สิบแปดปีพอสิหลุดจากวงจรมันได้บ่หรือจั่งใด คิดว่าสิเลิกอยู่ คิดว่าสงกรานต์ปี ตั้งความตั้งใจของสงกรานต์ปี ตั้งความตั้งใจของสงกรานต์ปี ตั้งความตั้งใจของสงกรานต์ปี ตั้ง อ่านต่อครับ เสพไม่ค่อยมีผลอะไรอะ แต่กินแต่เหล้าขาวเมาแต่เหล้าขาวเหรอ
ดอมตรวจดูก็ม่วงอะ ฉี่ม่วงแบบนี้ก็ต้องแจ้งข้อหาก็โดนเรื่องอะไรนะข่มขืนใจผู้อื่นให้ตกใจกลัวไง ครับ
เพราะว่าอย่างคุณพี่นิตยาเขาบอกว่าฉันก็เจอมากับตัวฉันก็กลัวเหมือนกันน่ะนะคะครับ